ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้คุยกับภรรยาของคุณสุขสรรค์วัยห้าสิบสี่ปี
ผู้ป่วยโควิดที่ถูกนายกวินคนร้ายยิงเสียชีวิตเมื่อคืนนี้
ช่วงประมาณตีสามที่โรงพยาบาลสนามนี่ฮะ
โรงพยาบาลสนามของสถานบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติ
บรมราชชนนีที่จังหวัดปฐุมธานี วันนี้มาตามเรื่องของสามีก็ร้องไห้
ค่ะนะครับภรรยาชื่อนางสาวร่มเย็นนะครับอายุสี่สิบเจ็ดปี
เธอบอกว่าตัวเธอแล้วก็สามีที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย
ติดโควิดแล้วเข้ารับการรักษาตั้งแต่สิบมิถุนายน
เธอเนี่ยเพิ่งได้กลับบ้านเมื่อวานนี้นะฮะยี่สิบสามมิถุนายน
ส่วนนายสุขสรรค์สามีแพทย์ตรวจพบว่าเชื้อลงปอด
หมอต้องให้ยาต้านโควิดต้องพักรักษาตัวดูอาการต่อ
ใกล้จะได้กลับบ้านน่าจะประมาณสิ้นเดือนนี้แล้ว
โทรคุยกับสามีเมื่อวานนะยังบอกว่าเออให้ดูแลตัวเองดีนะ
ความรู้สึกตอนนี้เนี่ยเสียใจมากเพราะสามีกำลังจะได้กลับบ้าน
จะได้อยู่พร้อมกันแล้วอยากรู้เหลือเกินว่าทำไมคนร้าย
ต้องมายิงสามีเธอด้วยนี่นะฮะคุณสุขสรรค์นะครับ
ท่านผู้ชมครับภาพตอนที่ยังทำงานอยู่นะครับ
จะติดโควิดไปรักษาตัวในโรงพยาบาล
วันนี้นางสาวร่มเย็นยังไม่ได้รับศพสามีนะครับ
ไปทำเกี่ยวกับเอกสารใบมรณบัตรแล้วก็เอกสารสำคัญต่างนะครับ
วันพรุ่งนี้เก้านาฬิกาจะไปรับศพจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดมะกอก ตามขั้นตอนเรื่องของผู้ป่วยโควิดสิบเก้าด้วย
เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะ พี่ก็ไปรักษาตัวโควิดเหมือนกัน ก็เพิ่งกลับมาจากธัญรักษ์เหมือนกัน กลับเมื่อวานนี้ ก็ยังได้คุยกันอยู่เลย คือเสียใจค่ะว่าจะได้กลับบ้านด้วยกันอยู่แล้วอะ แล้วจะได้กลับบ้านพร้อมกัน เมื่อ วานก็ยังคุยกันอยู่เลยอะ อยากให้ตำรวจ ดำเนินการ ครับ อยากให้ ตำรวจ ว่า ทำไมมัน อยากให้จับคน
เราได้คุยกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหน้าอาคารผู้ป่วยทั่วไปของโรงพยาบาลธัญรักษ์นะครับ
นี่ฮะชื่อว่านายกมลพบสุขคงบอกว่าเกือบถูกคนร้ายเนี่ยยิงเหมือนกันนะครับ
เข้ามาที่โรงพยาบาลทางประตูของโรงพยาบาลราชวิถีสอง
นายกวินเนี่ยลดกระจกลงมาบอกเจ้าหน้าที่ว่าจะมาหาหมอ
จะมาหาหมอที่โรงพยาบาลราชวิถีสองทำให้รอปภเนี่ยปล่อยให้รถผ่านไป
จากนั้นนายกวินก็ไปจอดที่หน้าตึกกองอำนวยการผู้ป่วยทั่วไป
แล้วเดินไปที่ตึกผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้า
หลังก่อเหตุเสร็จก็กลับมาเพื่อจะเอารถที่จอดอยู่หน้าตึก
เป็นจังหวะเดียวกับที่รอปภท่านนี้เนี่ยมาเจอพอดี
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่านายกวินเนี่ย ไปก่อเหตุอะไรมา
แต่ว่านายกวินเนี่ยตกใจที่เห็นรอปภ ทำให้นายกวินเนี่ยยิงปืนใส่เลยนะครับ
เจ็ดแปดนัดเลยนะฮะโชคดีที่วิถีกระสุนเนี่ยมันพุ่งเข้าไปที่โต๊ะคัดกรองเจ้าหน้าที่
ไม่โดนนะครับไม่โดนรอปภ เลยวิ่งหลบไปที่หลังเสานะครับ
ทำให้นายกวินเนี่ยวิ่งกลับไปที่รถแล้วก็ขับรถหนีออกไปจากโรงพยาบาลอย่างรวดเร็ว
นายกมลบอกว่าตกใจมากสิ่งที่นายกวินทำเนี่ยอุกอาจมาก
รัวยิงเหมือนกับในหนังโดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น
ส่วนที่โรงพยาบาลตอนกลางคืนเนี่ยประตูทางเข้าออกจะเปิดแค่ครึ่งเดียว
จะมีจุดเข้าออกแค่จุดประตูของโรงพยาบาลราชวิถีสองกับโรงพยาบาลธัญลักษณ์เท่านั้น
ก็ตอนเขาจะกลับใกล้จะกลับ ยิงยิงนู้นเสร็จแล้วเขาน่าจะกลับแล้วแหละแต่เขาเห็นเราเขาเลยยิงขู่ตอนที่